อีกหนึ่งไอเดียในการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
รวมถึงที่จะได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่ง ค่ะ สะพายกล้อง แล้วก็ไปทุกที่ตามทุกที่ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจไปถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำ
เป็นอีกหนึ่งวิธีในการตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ
ผู้ใช้สังคมออนไลน์ก็แห่กันแชร์ภาพถ่ายจากผู้ใช้เฟซบุ๊กที่ชื่อว่าเจมส์อภิสิทธิ์
หลังได้ถ่ายภาพตามพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่เคยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจตามสถานที่ต่างๆ โดยตั้งชื่อว่าที่ที่พ่อไปค่ะ
มีระบุข้อความเขียนเอาไว้นะคะว่า ไอเดียจากที่เคยถ่ายภาพอยู่หลายครั้ง แต่ครั้งนี้ขอถ่ายภาพกับพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงบ้าง
เพราะตลอด เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา ท่านเสด็จพระราชดำเนินทั่วประเทศ โครงการตามแนวพระราชดำริ หรือที่ที่ท่านเสด็จพระราชดำเนิน เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็ได้ติดต่อไปยังเจ้าของภาพที่ชื่อว่านายอภิสิทธิ์สุภกิจเจริญวัย สามสิบห้า ปี

บอกว่าไอเดียการถ่ายรูปตามภาพถ่ายเนี่ยได้มาจาก เฟซบุ๊ก ของชาวต่างชาติ
โดยเริ่มจากการค้นหาพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า จากเว็บไซต์ต่างๆ แล้วก็รวบรวมข้อมูล สถานที่ ตั้งใจเอาไว้ค่ะว่าจะตามถ่ายภาพตามโครงการพระราชดำริ และสถานที่สำคัญต่างๆ
พระองค์เคยเสด็จพระราชดำเนินไปให้ได้มากที่สุด
เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พระองค์ได้ทรงงานหนักเพื่อประสบกรณิกรชาวไทย